หึงโหดก็บุกไปแทงอดีตภรรยาแล้วก็หลบหนีไป
พอตำรวจจับได้เนี่ยก็ ตัวเองเนี่ยโดนจับขังคุกก็เครียด
พยายามจะฆ่าตัวตายหลายครั้งเลยค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะก็คือนางอดิการอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ถูกนายบุญยฤทธิ์หรือว่าในตู่ซึ่งเป็นอดีตสามีคือ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่ามาง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผล
สุดท้ายเอามีดแทงนะอดีตภรรยาไป
เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะอันนี้คือเหตุการณ์เมื่อตอน
โมงเย็นเมื่อวานนี้ที่ซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
คือหลังเกิดเหตุไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าจับภาพผู้ก่อเหตุได้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
นัดเจอกันกับผู้เสียชีวิตนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปบ้านพักที่อำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรประการเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยสุดท้ายแล้วตามไปจับกลุ่มตัวได้นะคะ
แล้วนำไปสอบสวนที่สนห้วยขวางแต่พอไปที่โรงพักค่ะคุณผู้ชม
สอบปากคำไม่ได้เพราะว่าผู้ก่อเหตุคือในตู่เนี่ย
อยู่ในอาการเครียดหนักก็ต้องควบคุมไว้ตอนที่ควบคุมตัวเนี่ย
ตามรายงานบอกว่าในตู่เองเนี่ยพยายามจะผูกคอตายหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องเฝ้าดูแลกันอย่างใกล้ชิดเฝ้าทั้งคืนนะคะ
และเมื่อตอนสายเนี่ยตำรวจนำตัวในตู่คนนี้มาสอบปากคำ
ตอนที่นำตัวออกจากห้องขังผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่า
ไปฆ่าอดีตภรรยาทำไมก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ
เดินไปด้วยสีหน้าที่เศร้าสลดค่ะ
อีกด้านหนึ่งนะคะนางหนึ่งเป็นพี่สาวคนรองของผู้ก่อเหตุ
วันนี้มาเยี่ยมน้องชายนะคะแล้วบอกว่าหลังก่อเหตุ
น้องชายเข้ามาที่หอพักแล้วบอกกับเธอบอกว่าแทงเมียตาย
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้น้องมอบตัวตำรวจเข้ามาจับพอดีนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยเธอบอกไม่เคยรู้เหตุไม่เคยรู้จัก
หรือเห็นหน้ามาก่อนน้องไม่เคยพามา
แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่กับน้องชายด้วยนานจะมาหาสักทีหนึ่ง
แต่ยอมรับว่าน้องเป็นคนเจ้าชู้มีแฟนหลายคน
แต่ถ้ารักใครแล้วรักจริงห่วงแฟนมากนะคะ
ส่วนที่น้องชายไปทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนึง
คบหากันกับอดีตภรรยาจนเป็นคดีความฐานพยายามฆ่า
และได้ประกันตัวออกมาสู้คดีเนี่ยเธอก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะคะหลังจากนี้คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย

ก็รอให้จิตใจนิ่งผ่อนคลายความกังวลลงก่อน
แล้วจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับ